เมื่อกี้

ให้ญาติให้ญาติถือไป ให้กู้ภัยถือไปก็ได้ โอ้ยพี่รับแทนได้ไหม โอ้ยพี่

ไอ้นี่เขามาฝึกงานหรือว่าเขามามามีอาสาทำเฉย มาช่วย มา
ส่วนหนึ่งก็คือเขาอยากมาหาประสบการณ์ เพราะว่าอยู่ที่นู่นเขามีแผนว่าเขาจะเรียนด้านสังคม

น้องก็อธิบายว่าเนี่ยจะมา เก็บชั่วโมงเพื่อไปเข้ามหาลัยที่นู่น

ที่ที่เยอรมันนะครับ
ความจริงก็คือเขาเก็บหมดเรียบร้อยแล้ว
ชั่วโมงที่เขาต้องการครับสองอาทิตย์
ทีนี้ก็น้องผมลงมาสองเดือน

อยากชอบแล้วก็อยากทำต่อไป
จนกว่าจะถึงวันเวลาบินกลับอะครับ

พี่จะได้กลับกลับบ้านถูกเนี่ยคือหมายความว่าผมทำงานเสร็จแล้วผมจะกลับมาที่โคราชครับผมก็บอกว่า เดี๋ยวพี่กลับมาวันวันที่สี่ ก็คือวันวันวันเนี่ย ผมก็ครับก็เกิดเหตุก่อนแต่จะถามว่าทำใจมันผมผมยัง
ไม่ได้ครับแต่มันต้องใช้เวลานิดนึงมันกระทันหันนะครับมันผิดธรรมชาติ ไม่มี น้อยคนที่จะแบบทำใจได้รวดเร็ว

แต่ก็พยายามทำความเข้าใจนะครับไปคิดในแง่บวกว่า เออมีบุญเท่านี้
ไปอยู่กับพ่อปู่ย่าตายายเขามารับแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ข่มใจตัวเองไว้อยู่ก็จะพยายามเข้มแข็ง
จากที่ดูคลิปดูอะไรนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ

แต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมว่าประมาท
หมายความว่าไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายเราเนี่ยประมาท
ในการขับรถบนท้องถนน ก็ปัญหาเดิมครับที่แก้ไม่ได้
ก็ หลังจากพวงมาลัยครับ มันต้องมีสติ
เราต้องรู้ว่าวิเคราะห์แล้วว่าสถานการณ์ตรงนี้มันเป็นยังไง
มันควรจะเร็วมันควรจะช้าไหมขับจี้ดีไหม
ขับจะแซงเขายังไง แล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ ประมาทครับ
มูลนิธินะครับในในช่วงเวลาที่เกิดเหตุรับส่งคนเจ็บที่ส่งโรงพยาบาล เอ่อ
โรงพยาบาลปักธงชัยโรงพยาบาลมทสและโรงพยาบาลมหาราชนะครับ
ก็มี น้องมูลนิธินะครับขับมาสามคนนะครับ ผู้ชายเป็นคนขับ

แล้วก็คือคุณวิโรจน์นะครับแล้วก็ คือขับมาจากจุดของโพกลางนะครับ
ที่โรงพักอยู่ใกล้เคียงกับทางสพปักทงชัยนะครับ
ก็พยายามที่จะขับด้วยด้วยความเร็วเพราะว่าต้องการที่จะนำส่งคนเจ็บนะครับให้เร็วที่สุดนะครับ
ปรากฏว่าช่วงนั้นมีฝนตกแล้วก็มีรถที่ชะลอนะครับ
ปรากฏว่าไม่สามารถหยุดรถได้นะครับรถไปชนท้ายรถหกล้อนะครับ
แล้วก็ ทำให้มีน้องมดนะครับ น้องมาริสานะครับเสียชีวิตกับทางผู้บัญชาการแล้วก็ผู้บังคับการนะครับ
ท่านท่านให้ความสำคัญกับกับน้องเพราะว่าน้องเขาเป็นผู้เสียสละนะครับ
คือน้องเขาอาศัยอยู่ที่เยอรมันแล้วก็ได้กลับมา เยี่ยมญาติ
เยี่ยมยายที่เมืองไทย
แล้วก็ ในช่วงที่รอที่จะเดินทางในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ฮะ
ก็ น้องเขา มาเป็นอาสากู้ภัยนะครับ
ในการช่วยเหลือชีวิตผู้คนนะครับแต่ปรากฏว่าน้องเขาต้องมาเสียชีวิตซะเอง
ใจนะครับทางผู้ผู้บัญชาการแล้วก็ผู้บังคับการได้ให้ให้ผมจัดหลีดแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเคารพศพน้องครับ
กู้ภัยคือต้องการที่ที่ส่งคนเจ็บให้เร็วเพราะว่า นาทีนาทีต่อนาทีเนี่ยมีความสำคัญนะครับ
แต่แต่ก็ก็ต้องตัวเองก็ต้องระมัดระวังนะครับในการขับขี่ของตัวเองด้วยนะครับ
ก็อันนี้เราเราก็ค่อนข้างเห็นใจนะครับเพราะว่าคือทางกู้ภัยเขาทำหน้าที่นะครับ
แล้วก็ คือ ความหวังดีเขาคืออยากอยากที่จะรับคนเจ็บให้ได้เร็วนะครับ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเพื่อเพื่อที่จะจากจากหนักก็เป็นเบานะครับ
แล้วก็ คือพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ปรากฏว่า พอมีเหตุอย่างนี้
เราเราก็อยากเตือนนะครับเพราะว่า เส้นเส้น สามศูนย์สี่กับเส้นสองสี่เนี่ย
พอพอฝนตกเนี่ยก็ก็จะมีอุบัติเหตุนะครับยังไงก็ถึงถึงดีกว่าดีกว่าไม่ถึงนะครับ
ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าถ้าถ้าฝนตกก็พยายามลดความเร็วลงนะครับ
ถึงช้าถึงเร็วยังไงก็ถึงถึงดีกว่าดีกว่าไม่ถึงนะครับ
ก็ อยากให้เนื่องจากเมื่อวานทัศนวิสัยไม่ดีเลยนะครับ
แล้วก็ฝนตก มาตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับแล้วก็ถนนเนี่ยจะลื่นนะครับ
ผมผมดูจากคลิปก็เห็นว่าพยายามเบรกแล้วแต่เบรกไม่อยู่นะครับก็ก็เรา
เราก็รู้สึกเสียใจต่อต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ